ท่านผู้ชมครับ เราเห็นคลิปนี้แล้วเราก็เลยอดไม่ได้ เพราะคนดูเนี่ยสองล้านกว่าวิวแล้ว ค่ะ
เชื่อว่ามีคุณผู้ชมหลายท่านอาจจะลองทำตามด้วยซ้ำพี่อุ๋ย ทดลองเลยเหรอ?
ใช่ ลอง ลองทำตามเลยเหรอ คือเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกพัดลมเนี่ยคือค่าไฟมันแพง
แต่ค่าแรงถูกพัดลมไม่ได้เสียนะ ปกติพัดลมต้องไปเสียบปลั๊กใช่ไหม ค่ะค่ะ
เสียบปลั๊กไฟเขาบอกเขามีวิธีการในการผลิตไฟใช้เอง อืม
ปั่นไฟใช้เองทำเสร็จปุ๊บ อุปกรณ์ก็หาอะไรไม่ยากด้วย
เอาปลั๊กพัดลมเสียบลงถังปึ้งพัดลมหมุนเลย อ่าไปดูนะฮะ ค่ะ
ที่ทำให้พัดลมที่ไม่มีไฟให้หมุนเอง ทีแรกเอาน้ำแข็งใส่น้ำ
เอาเกลือใส่ ต่อไปเอาถ่านใส่ แล้วก็คนให้เข้ากัน

นี่นะครับ ไม่ได้มีสายอะไรนะครับ ดูได้นะครับ นี่เป็นยังไง
แล้วทำไมเอาปลั๊กออกแล้วพัดลมมันยังพัดอยู่ล่ะพี่อุ๋ย
ไฟมันคงแรงมาก ไฟมันคงแรงมาก ยังค้างอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
แต่ส่วนผสมงงเหมือนกันนะ เห็นไหมเขาใส่แบตเตอรี่ไปด้วยเห็นไหม
ใส่ถ่านไปเนี่ยสองก้อนเห็นไหม ใส่โซดาใส่เกลือ
เป็นพลังงานไฟฟ้าเลย โอ้โหโลกนี้
โลกใบนี้ เราค้นพบแล้วหรือ ไม่แต่คนเห็นก็จริงเหรอ
มันต้องลองอะ ท่านคงมีคำตอบในใจนั่นแหละ นะ ค่ะ
ทีมงานของเราเขาก็อยากลอง ความจริงแล้วทั้งบริษัทแทบไม่มีใครอยากลอง ค่ะ
มีผู้ชายคนนี้คนเดียว นี่ฮะเขาบอกพี่เดี๋ยวผมลองหน่อย
อ่า เห็นไหมถังเบลเลอร์เลย ทำเหมือนในคลิปเลย ค่ะ
สูตรเดียวกันเป๊ะเป๊ะใส่ทุกสิ่งทุกอย่างอืม
นี่สุดท้ายเดี๋ยวไปดูนะฮะ

เห็นไหมอ่าโอ้โห
ท่านผู้ชมเคยลองกันหรือยัง หลายคนลองบอกลองแล้วโอ้โห
ต้องเปลี่ยนพัดลมใหม่เลย พัดลมพัง ปลั๊กเปียก
อันนี้ฮะเราก็ลองเอาพัดลมมา
ท่านผู้ชมเผื่อใครยังไม่ได้ลองก็ไม่ต้องลองนะฮะ ค่ะ
เพราะเราลองให้แล้ว ไม่หมุน อืม
ถูกตามตามคลิปเขาเลย ตามคลิปเขาทุกอย่างเลย เอาส่วนในคลิปที่มีคนดูไปแล้วสองสามล้านครั้งเนี่ยนะฮะ
ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะแยะไปหมดนี่คลิปนี้นะของต้นฉบับเขาเนี่ยจาก ติ๊กต็อก เลยนะฮะ มะเกลือ ใส่
คนที่เข้ามาคอมเมนต์มีเยอะนะฮะ บางคนบอกแม่ขอพลิกแพลงสูตรหน่อยไม่ใส่เกลือได้ไหม
ใส่โซดาแล้วตามด้วยน้ำแข็งเลยได้ไหมไม่รู้ใส่อะไรลงไปก่อนผสม
นี่มีคนหนึ่งบอก พัดลมที่บ้านก็ไม่หมุนแบบนี้เหมือนกันกำลังจะเอาไปซ่อม พอขึ้นมอเตอร์ไซค์เท่านั้นแหละ
พัดลมหมุนเลย อันนั้นมันโดนลมโดนลม ตอนขึ้นมอเตอร์ไซค์เป่า
คือเอาเป็นว่าคือเขาก็ไม่เชื่อกันนั่นแหละ แต่ทีนี้ในแง่ของหลักวิทยาศาสตร์นะครับทุกผู้ชมครับ ค่ะ
ไปถามอาจารย์ออสนะฮะอาจารย์ออสจากมเกษตรนะครับอาจารย์ออสบอกว่ามันก็คือมายากลนะนะเขาก็สร้างคอนเทนต์นั่นแหละ
คือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่น้ำน้ำแข็งโซดาถ่านไฟฉาย
จะมาผลิตกระแสไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบโวลต์ขึ้นมาได้
เพราะพัดลมเนี่ยที่หมุนได้เนี่ยเนื่องจากมันต้องเสียบปลั๊กไฟ
มันต้องมีพลังงานไฟฟ้าจริงๆเอาฟังอาจารย์ออสหน่อยนะฮะ
ก็คือการเล่นกลธรรมดานี่เองนะครับ
คือถ้าไม่ทดลองเองเหมือนเขา นะก็จะไม่รู้คำตอบ
แต่ว่าโดยหลักวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย
พัดลมเนี่ยจะใช้ไฟฟ้ากระแสสลับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยนะครับที่ น้ำน้ำแข็งน้ำโซดา
จะผลิตไฟฟ้ากระแสสลับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์

โอ้โหถ้าส่วนผสมนี้มันผลิตกระแสไฟฟ้าได้มันคงจะแบบโอ้ย
คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกคุณเขียนมาสอนที่เพจไทยรัฐนิวโชว์บอก
ฝากไปบอกพี่เคราเขาด้วย ค่ะ
ทีมงานของเราเนี่ยใช้น้ำแข็งผิดไซส์
ในคลิปเนี่ยมันก้อนใหญ่กว่านี้ คุณผู้ชม

นี่ไปใช้ก้อนใหญ่ไงเห็นไหม เห็นไหมมิวก็ถามแล้วว่าส่วนผสมมันถูกหรือเปล่าพี่ อุ๋ย แล้วเรียกว่าพี่เคราเหรอคะ เห็นแวบเดียว มันเลย ไม่หมุนเลย ใช่ เอาเผื่อ ใครอยากมาหาที่ไทยรัฐทีวี
เห็นหน้าแวบเดียวแล้วเห็นเขาเขาเลยเหรอคะ
นี่ โปรดิวเซอร์เราเองค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ท่านผู้ชมบอกไปเอาน้ำแข็งก้อนใหญ่มา

ก็เป็นมายกล ล่ะค่ะมันผลิตกระแสไฟฟ้าไม่ได้หรอกค่ะ แม่

ใช่คนทำคลิปก็แหมนะ